ช่วงนี้มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของอดีตพระเอกดังในยุค เก้าสิบ
ถ้าพูดชื่อเป็นหนึ่งชายชิตอาจจะเอ๊ะคนไหนนะโดยเฉพาะไม่ออก
โดยเฉพาะน้องที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบห้าจะใครเหรอ?
รุ่นเราอาจจะมองเห็นแบบจำได้ต้องมองภาพเขาสมัยก่อน
ก็เล่นละครหลายอย่างเต็มไปหมดเลย
ทั้งเรื่องของเบนจรงห้าสีก็ดี
แล้วก็เล่นกับคุณปรัฐมาปานทองนางเอกยุคนั้นก็เยอะแยะมากมายเหมือนกัน
แต่ตอนนี้เขาบอกว่าเขาเอาเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับเขา
เป็นลักษณะเตือนภัยมาโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดีย
สิ่งที่เขาเตือนภัยคือลองกองกินแล้วเกือบตาย
มันมีแมงป่องตัวเล็กมากเล็กตรงคั่วเห็นไหมคะ
โอ้โหนี่แทบจะมองไม่เห็นนะคะ เนี่ยค่ะแต่มีพิษสูงมาก
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะคือภาพที่เขาโพสต์พร้อมข้อความเป็นภาพเมื่อสักครู่นี้
ภาพตอนที่คุณเป็นหนึ่งนอนอยู่ในโรงพยาบาลและเขียนเขียนเล่าเรื่องราวนะคะ
หลังทานข้าวเย็นเสร็จจะทานผลไม้ที่เพิ่งซื้อมานั่นก็คือลองกอง
อยู่ในถุงสองกิโลมือซ้ายยื่นลงไปในถุงจะหยิบลองกอง
มือยังไม่ได้แตะลูกลองกองเลยแต่เจ็บเหมือนถูกมีดบาดที่นิ้วโป้งซ้าย
ตะโกนออกไปเลยตัวอะไรกัดเจ็บจังรีบวิ่งไปเปิดน้ำเพื่อที่จะล้าง
เอาแอลกอฮอล์มาล้างต่ออีกแต่ความปวดมันไม่หายไป
ทวีความรุนแรงขึ้นไปเรื่อยจนทนไม่ไหวเลยต้องมาที่โรงพยาบาล
ระหว่างที่ขับมามันปวดขึ้นเรื่อยคุณเป็นหนึ่งเล่าต่อแบบนี้นะคะ
แผลสังเกตดูไม่เห็นมีเลือดออก
แต่ทำไมปวดขนาดนี้เหมือนนิ้วโป้งมันจะหลุดออกจากมือไปเลย
คีย์ไปว่าแมลงกับลองกองเจอเลยแมงป่องตัวเล็ก
และที่น่ากลัวเขาบอกว่าพิษมันแรงกว่าแมงป่องช้าง
เท่าแมงป่องช้างนี่ตัวใหญ่มากนะคะ
แต่ตัวเล็กเนี่ยพิษของเขาแรงกว่าไอ้ตัวใหญ่ยี่สิบเท่า

ฉีดยาเข้าเส้นเป็นยาฆ่าเชื้อยาแก้อักเสบยาแก้ปวด
และให้นอนรอดูอาการเพราะว่าความดันสูงถึง๑๐๗
เขาบอกเหงื่อแตกเต็มหน้าไปหมดเลย
คุณหมอให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าถ้าเป็นเด็กหรือเป็นคนชรา
หรือคนที่ไม่มีภูมิต้านทานอาจถึงช็อกได้
อดีตพระเอกคุณเป็นหนึ่งโพสต์ทิ้งท้ายไว้ด้วยนะคะ

แมงป่องตัวเล็กนี้ร้ายกาดมาก
ลองกองมาแช่น้ำล้างใส่ตระก้าก่อนทาน
หรือจะให้ดีอย่าซื้อแบบเป็นพวงซื้อแบบร่วงดีกว่า
เห็นสัตว์พวกนี้แล้วก็ถูกตังกว่าด้วยค่ะ

ใครที่ชอบทานรองกองตอนนี้มันกำลังออกด้วยนะคุณ
แค่นั้นเรามองผ่านมันก็มองไม่เห็น

กับก้านใช่ไหมคั่วก้านแบบนี้นะฮะ เขาตัวเล็กมาก
บางคนเวลากินก็ไม่ได้มองลงไปว่ามือ
เดี๋ยวไปหยิบที่ลูกลองกองหรอกนะคะ
จังหวะที่ไม่ได้มองไปโดนเขาพอดี
ค่ะ นะคะระมัดระวังกันด้วยนะคะเรื่องของอาหารการกิน